วิกฤตปัญหาไปได้ครับ แม้แต่การเข้าสภาที่จะเกิดขึ้นชี้แจงในสภานี่ก็จะ ผ่าน อืมดวงดวงท่านนายกภาพรวมนี่เป็นยังไงคะ อะ ก็ ไม่ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ ก็ดีก็อย่างที่เคยบอกแล้วท่านต้อง ดูแลบ้านเมืองไปอีกยาว
ยาวนี่แปดปี โอ้โห ฮะ ค่ะ ถึงสองสมัยฮะ ก็พูดมาหลายปีสอง ปีมาแล้วนะครับ
อาจารย์ไม่ได้เข้าข้างใครหรือ ไม่เข้าข้างด้วย ค่ะ

คนนู้นคนนี้ไหมเดี๋ยวเวลาทำนายออกมาผิดจะเสียชื่อ
และตอนนี้ก็กล้าพูดว่าท่านจะต้องดูแลเป็นเสาหลักดูแลบ้านเมืองไป

สองสมัยครับ สองสมัยคือนับจากปีนี้นะ
จากจากนี้ครับไม่ใช่ยุคของสมัยที่

ครับ ก็ขอบคุณมาก ครับหนังสือที่ ให้อืม แล้วไม่แล้ว
ไปอ่านดู แล้วอย่างอื่นจะไม่มีอุบัติเหตุอะไรใช่ไหมหมายหมายถึงมันจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในช่วงไหนอะไรยังไงไหมคะเท่าที่ดู

หลบหรือร่มกันเอาไว้หน่อยนึง นะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักว่า อืม
จังหวะไหนไม่ดีเราก็ต้องเบรกชะลอเหมือนท่านเนี่ยบางช่วงท่านก็รู้
จังหวัดท่านก็ไม่ออกมา มานั้นนะปะทะด้วยนะฉันชี้
เราจะเห็นว่ามันมีจังหวะที่ไม่ค่อยดี ทุกคนก็จะเป็น ค่ะ
อย่างนั้นแหละครับของท่านเองนายกก็จะมีเหมือนกัน
บางช่วงที่ท่านหงุดหงิดวุ่นวายแต่บางช่วงก็ท่านก็ยิ้มแย้ม
มันก็จะมีสิ่งดีๆสิ่งไม่ดีปนเปกันเข้ามานะครับ อาจารย์ได้แนะ
ก็ก็ก็มีแนะนำเป็นบางครั้งบางคราว
ผ่านพ้นปัญหาไปได้ไม่ใช่เพียงแต่เรามีช่องทางมีสมาธิ
มีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองอยู่ ใครคิดไม่ดีกับบ้านเมืองต้องแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดครับ
อาจารย์มีมีเกณฑ์ปรับคอรมออะไรในช่วงนี้ไหมครับ เป็นคอรมอชุดสองช่วงปรับเนี่ยครับ
เพิ่งแหมเพิ่งเริ่มไม่เห็นทำงานที่คุณจะมาปรับแล้ว
แทนที่ให้บ้านเมืองสงบสุขเดินไปด้วยความดีนะ
คุณมาเที่ยวคอยดึงขาดึงแข้งดึงซ้ายดึงขวา

โทษคนที่มาขวางเพื่อให้บ้านเมืองไม่ก้าวเดิน
ยังไม่แน่ใจเพราะอาจารย์จะต้องดูแลเรื่องศาสนกิจทั่วประเทศ

มีแต่เรื่องวุ่นวาย อาจารย์ก็คิดว่าจะมาช่วยทางด้านนี้ครับคงจะไม่มายุ่งเรื่อง
เรื่องทางกฎหมายทางอื่นก็จะมีหน้าที่ที่คนอื่นดูแลอยู่แล้ว อาจารย์ก็
ดูฮวงจุ้ยก็ยังทำงานทางด้านนี้
โทษที นะเพราะมัน เป็นเรื่องของการแต่งชัยภูมิตามความเหมาะสมอ่า อ๋อ อ่า

ต้องอยู่ต่ออีกตั้งแปดปีน่ะ เสียงปริ่มน้ำนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหม เสียงปริ่มน้ำฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลในสภาครับ อะไรฮะ คุณคิดว่าตอนนี้สสอยากจะเลือกตั้งใหม่ไหม ไม่อยากไม่อยากเพราะว่าต้องช่วยกันทีเดียวตอนนั้นที่ผ่านมาว่าลงมติไม่ไว้วางใจเออลงมติที่ว่า ยังไม่
เสียงแพ้ มันก็ไม่ใช่เรื่องสาระที่จะต้องเอามาเป็นเรื่องใหญ่ นะตรงนี้เนี่ยขอให้เข้าใจว่าเราต้องมองดูสาระเรื่องที่เกิดขึ้นคือเรื่องอะไร

บ้องโงเ่เฮงท่านนายกก็ดีท่านประวิตรก็ดีท่านอนุพงศ์ก็ดี
แล้วเบื้องบนของเรา ราชวงศ์ก็ดีสถาบันก็ดี
นะเพราะเมืองไทยเราจะต้องดูแลด้วยสถาบันกษัตริย์ทหารต้องดูแลบ้านเมืองนะ

เลขที่ออก แต่ฮะ อ๋อ เออไม่ไม่ต้อง เก็บไว้
เออว่ะ